เป็นไงท่านนายกเป็น อาการดี
ขึ้นไหมคะ ไม่แก่เลย นะคะตั้งแต่

ตามินด้วยไหมคะ ครับผม ค่ะ
อาการดีขึ้นไหมค่ะ